ก็ ไปเบาๆเนาะห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยห่างๆหน่อย เดี๋ยวก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีก
พรบควบคุมโรคก็เป็นการแก้ไขเพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้น
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เราก็ฟังเสียงประชาชน อันนี้เราพูดถึงหลายเดือนก่อนนะครับ
หลายคนก็มีความรู้สึกว่าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ทำไมต้องมีสถานการณ์ฉุกเฉิน
เราก็พยายามเราก็ฟังเสียง ประชาชนก็พยายามจะไปเพิ่ม มาตราใน ไปแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมในพรบโรคติดต่อควบคุมโรคเนี่ยนะครับ
ก็ เอ่อเป็นการที่ที่ จะเพิ่มคล้ายๆว่าเพิ่มอำนาจให้กรรมการ
โรคได้สามารถออกมาตรการต่างๆได้ แต่ไม่มีผลกระทบอะไรในเรื่องของ
การปฏิบัตินะครับ คือ เราก็มีความคิดว่าเออถ้าเกิด ตอนตอนตอนที่ยังไม่มีสถานการณ์เนี่ย
หลังปีใหม่สักพักหนึ่งถ้าเกิดมันนิ่งอยู่อาจจะ ไม่ใช้พรกฉุกเฉิน
แล้วเราก็ไปเพิ่มอำนาจในใน พระราชบัญญัติ หลักหลักมีแค่นี้
มันเป็นการ ระบุ วิธีปฏิบัติเพิ่มเติมในพรบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปพูดคุยอะไรมากมาย
แก้ไขก็ไม่ทันแล้วนี่มาถึงนี่แล้วอาจารย์วิษณุท่านก็ดูจน จนละเอียดแล้ว
พระราชบัญพระราช เรายังมีสถาน สบคอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ อะไร ที่เรื่องล็อกดาวน์ค่ะที่นายกบอกว่าขอเวลาประเมินเจ็ดวันจากเมื่อวานนี้ที่มันมีเจอคนผิดที่แบบว่าจากผู้บอลหมดเลยที่ไปทั่วหรือว่าอะไรเงี้ย จะมีการนำมาพิจารณาเร็วขึ้นไหมคะหรือว่าต้องรอเจ็ดวันก่อน นี่คุณไออยู่คุณ
คือเข้าไป ให้ชุมชนเหล่านั้นได้มาตรวจได้เยอะที่สุด
เมื่อมีพบคนแต่ว่ามันยังอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันอยู่นะครับ
ก็มีการคัดกรองอยู่ครับเออแล้วก็ตอนนี้มีข่าวบอกว่า
คนที่ไม่ได้อยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยไปขอรับการตรวจเชื้อเนี่ย
โรงพยาบาลไม่ตรวจให้หรือว่าต้องเสียเงินเอง
อันนี้มันเป็นข่าวไม่จริงนะครับ
ตอนนี้เนี่ย ถ้า คนที่ ผ่านไปสมุทรสาคร นะครับ

ที่มี การพบผู้ติดเชื้อเนี่ย
หรือมีมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีอาการ นะครับเป็นไข้ที่เข้าข่าย
ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยไปไปรับการตรวจได้เลยครับ
ผมสั่งการให้ ให้หน่วยบริการสถานพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยได้ ทำการตรวจให้นะครับตามสิทธิ์
นะครับเดี๋ยวเรื่อง เงินค่าตรวจเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขไปเบิกสปสชเองนะครับ
ไปรับการตรวจได้เลยแต่ขอให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

ถ้าสมมุติว่า เดินไปปุ๊บแล้วก็บอกเออรู้สึกว่ามีการอาการไข้เจ็บคอ นะครับ
แล้วก็ บอกคุณหมอว่าเออผ่านไปหัวหินมา

ก็บอกเขาอย่างเงี้ยก็ก็อยู่ในอยู่ในอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว

คือ ตัวแพทย์เองเขาก็จะวินิจฉัย
แต่ว่าถ้าคนแบบปกติไม่มีอะไรเลยเขาต้องสัมภาษณ์ก่อนไง
เพราะว่านี้ใช้วิธี สวอปจมูกใช่ไหม

ถ้าเข้าข่ายเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงก็ ทาง กระทรวงสาธารณสุขจะดูแลให้
ในเรื่องของของการ ตรวจเชื้อ